ตามร้านสะดวกซื้อต่างมีความเป็นห่วงนะ
มันจะปลอดภัยไหมคนอยู่ในนั้นมันจะเยอะไหม
เป็นห้องแอร์เล็กเราจะติดเชื้อไหมจะมีการแพร่ระบาดไหม
สำหรับประชาชนที่เข้าไปใช้บริการร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
ทางเซเว่นอีเลฟเว่นบอกว่ามีความมั่นใจได้ตอนนี้ในเรื่องความปลอดภัยที่มากยิ่งขึ้น
เพราะตอนนี้เองทางเซเว่นอีเลฟเว่นยกระดับมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง
โดยเริ่มตั้งแต่ก่อนเข้าร้านเซเว่นอีเลเว่น
จะเห็นโปสเตอร์เก้ามาตรการความปลอดภัยและป้ายขอความร่วมมือลูกค้าทุกคน
หน้ากากอนามัยก่อนเข้าใช้บริการภายในร้านทุกครั้ง
ส่วนหน้าร้านค่ะจะมีพนักงานตั้งจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิลูกค้าทุกคน
มีการตีเส้นจำกัดระยะห่างมากกว่าหนึ่งเมตรในการต่อแถววัดอุณหภูมิเอง
และการต่อแถวบริเวณช่องชำระเงินตามตามมาตรฐานของภาครัฐ
นอกจากนี้นะคะมีบริการเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดให้กับลูกค้าตรงจุดคัดกรองก่อนเข้าไปเลือกซื้อสินค้า
และอีกหนึ่งจุดที่มีเช่นเดียวกันคือหน้าเคาน์เตอร์หลังชำระเงิน
และจากประเด็นที่หลายๆคนกลัวว่าการหยิบจับสินค้าภายในร้านจะมีการติดเชื้อไหม
บอกตรงนี้นะคะทางเซเว่นอีเลฟเว่นบอกว่าไม่มีโอกาสเป็นไปได้
เพราะลูกค้าจะต้องทำความสะอาดมือด้วยเจลก่อนและหลังการใช้บริการเสมอ
ที่สำคัญนะคะเวลาเข้าไปซื้อของในร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
เราก็จะเลือกซื้อจ่ายเงินได้ทันทีโดยใช้เวลาในร้านไม่นาน
ฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นปลอดภัยแน่นอนค่ะ
และที่สำคัญฟังดีดีนะคะจากนี้ไปที่ร้านจะมีการกำหนดจำนวนลูกค้า
ที่เข้ามาใช้บริการภายในร้านสำหรับร้านขนาดเล็กจำกัดให้บริการครั้งละไม่เกินสิบคน
ร้านขนาดกลางครั้งละไม่เกินสิบห้าคนและร้านขนาดใหญ่ครั้งละไม่เกินยี่สิบคน
เพื่อป้องกันและลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสค่ะ และจะสังเกตเห็นได้ว่าพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นทุกคน
ต้องใส่ถุงมือและสวมหน้ากากอนามัยในการให้บริการลูกค้าด้วย พร้อมทั้งทำความสะอาดพื้นที่และอุปกรณ์ทุกๆชั่วโมง
จะเห็นได้จากตารางตรวจสอบการทำความสะอาดพื้นที่และอุปกรณ์ป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า
ที่บริเวณประตูทางเข้าออกได้ทุกสาขาเลย เรียกว่ามาใช้บริการที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนั้น
อิ่มสะดวกปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะอย่าลืมนะคะร้านเซเว่นอีเลฟเว่นจำกัดจำนวน
ผู้เข้าไปใช้บริการถ้าร้านเล็กหน่อยสิบคนใหญ่ขึ้นมานิดนึงสิบห้าคน
ถ้าใหญ่เลยครั้งละยี่สิบคนค่ะ รวมด้วยช่วยกันนะคะคุณผู้ชม